คนงานเช็คให้หน่อยจ้าฟ้าทลายโจรร้อยต้นกระชายอีกห้าร้อยหน่อนะจ๊ะ
จัดไว้เลยเดี๋ยวลูกค้ามารับท้ายนี้ช่วงนี้จะยุ่งหน่อยนะ

สมุนไพรค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้กำลังฮิตเลยทีเดียวค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
สภาพอากาศแปรปรวนส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้ด้วยเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบเป็นประจำทุกวันนะคะ
ดูภาพในลักษณะของดาวเทียมกันหน่อยนะคะให้เห็นภาพณปัจจุบัน
จะเห็นว่าในช่วงนี้นะคะยังคงมีฝนปกคลุมหลายพื้นที่ของประเทศไทยค่ะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะบริเวณตอนบนก็คือนับตั้งแต่ภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือรวมถึงภาคตะวันออกด้วยนะคะ
ซึ่งกลุ่มเมฆฝนเนี่ยก็จะพัดไปตามทิศทางลม
ช่วงนี้ลมที่พัดประจำฤดูก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะกระจายฝนไปเรื่อยนะคะคุณผู้ชม
ขณะเดียวกันนะคะภาคใต้เองก็ยังคงได้รับอิทธิพลอยู่จากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามันแต่ว่าช่วงนี้กำลังอ่อนลง
ก็ต้องเตือนกันไว้ล่วงหน้านะคะว่าสักวันที่สิบห้ากรกฎาคมเป็นต้นไป
ก็จะมีฝนตกหนักลงมาอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะทางตอนบนค่ะ
ช่วงเช้าเช้าแบบนี้เป็นช่วงเวลาที่สภาพอากาศยังไม่ครบองค์ประกอบ
ในการที่จะเกิดฝนองค์ประกอบที่ว่าก็คือความชื้นความชื้นมาจากไหน
มาจากการที่ประเทศไทยได้สะสมอากาศที่มันเป็นน้ำค่ะคุณผู้ชม
อย่างเช่นพื้นที่ที่มีฝนตกเยอะแล้วก็มีต้นไม้เยอะตรงนั้นจะมีความชื้นเยอะ
ประกอบกับความร้อนและลมเมื่อมาปะทะกันในองศาที่เหมาะสมแล้ว
ก็จะเกิดเป็นเมฆฝนซึ่งจะเห็นว่าแถบแถบภาคอีสานนะคะโดยเฉพาะวันนี้อีสานตอนล่าง
ก็จะเป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษรวมถึงภาคใต้บางจังหวัดนะคะ
แถบจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปเนี่ยก็จะมีฝนตกชุกเช่นเดียวกัน
ขณะที่คลื่นฝั่งอันดามันจะคลื่นสูงมากกว่าอ่าวไทยชัดเจนเลยนะคะสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะแล้วช่วงนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมีฝนตกภาคใต้เยอะ
ทำให้เกิดผลกระทบที่จังหวัดนครศรีธรรมราชไปดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เนี่ยค่ะสภาพน้ำนะคะฝนตกต่อเนื่องในอำเภอทุ่งใหญ่
จังหวัดนครศรีธรรมราชเขาบอกว่าสองวันเท่านั้นเองนะคะ
แต่ทำให้น้ำท่วมสูงในพื้นที่หมู่ห้าบ้านหนองว่าตำบลกุระ
ซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำพื้นที่นี้รับน้ำมาจากจังหวัดกระบี่
แล้วก็ท่วมพื้นที่เป็นวงกว้างโดยเฉพาะสวนยางพาราและพื้นที่การเกษตรล่ะค่ะ
สัตว์เลี้ยงวัวควายไม่มีย่ากินนะคะ
ล่าสุดในอำเภอทุ่งใหญ่และฝ่ายปกครองลงพื้นที่ไปให้การช่วยเหลือแล้วค่ะ
เตือนกันอย่างต่อเนื่องนะคะไม่ใช่แค่ภาคใต้
เหนืออีสานช่วงนี้เป็นช่วงเตรียมรับน้ำ
อย่างไรก็ตามทำพื้นที่กักเก็บน้ำและระบายน้ำไว้ด้วยค่ะ

ไปดูรถโบราณกันหน่อยคุณผู้ชมที่เห็นนี่คือเกวียนโบราณค่ะ
บอกเลยว่ามีคันเดียวในโลก
เพราะเป็นรถที่ออกแบบโดยเจ้าอาวาสวัดไสงามจังหวัดกำแพงเพชร
รถทั้งคันนั้นทาและพ่นสีนะคะและทำจากไม้สักค่ะคุณผู้ชม
เคลือบสีเคลือบเงาแล้วสวยงามจริงนะคะ
ส่วนท้ายกระบะนั้นเป็นไม้สักจริงออกแบบมาให้คล้ายกับรถเกวียนโบราณรุ่นคลาสสิก
มีไฟเลี้ยวไฟท้ายครบใช้งานที่จริงเนี่ยค่ะญาติโยมก็ขึ้นมานั่งกันแบบนี้นะคะ
ทางวัดได้นำไปบริการญาติโยมแล้วก็ให้สามเณรนั่งออกไปรับบินทบาทตามหมู่บ้าน
ใครเห็นก็ฮือฮาเป็นอย่างมากนะคะ
ถือว่าเป็นแนวคิดเป็นไอเดียแล้วก็สร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์ใช้งานได้จริงด้วยนะคะ
ช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพกันมากค่ะคุณผู้ชม
ดูแลทั้งภายในคือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ต้องอาจต้องเพิ่มสมุนไพรกันเยอะหน่อย

ส่วนภายนอกก็ดูแลรักษาความสะอาดเว้นระยะห่างฉีดวัคซีนกันแล้วกันนะคะ
ช่วงนี้สภาพอากาศแปรปรวนโรคภัยก็เยอะดูแลกันเยอะค่ะ
ลูกค้าเหมือนจะมาแล้วคุณผู้ชมค่ะ
มาพอดีค่ะงั้นเดี๋ยวรอไปรับลูกค้าก่อนแล้วเจอกันใหม่

เชิญเลยค่ะเชิญ เลยค่ะ ปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพร